อันนี้เป็นโรคใหม่นะภาวะของการหมดไฟในการทำงาน
แบกต่อไปไม่ไหวแล้ว เราไม่สามารถแบกคำพูดทุกคนได้ ครับ
แฟนคลับมีกี่ประเทศก็ไม่รู้ แต่ละภาษาก็ไม่รู้ แต่ละวัฒนธรรมอะไรก็ไม่รู้ อื
แล้วต้องแบกเอาไว้ มันแบกไม่ไหวแล้ว
รู้สึกว่าถ้าแบกต่อไปแล้วก็ลงไปนอนที่พื้น แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ไหว
ถามด้วยความรักไม่ได้โกรธกันใช่ไหมหลายคนก็แบบเออเมาส์กันเด็ก
ว่า มิ้ วกับกัตแต่ง นะพระโปรด โอ โอ้ตัวเอาจริงนะตัวผมกับน้องไม่ได้มีอะไรกันเลย

ความรู้สึกผมอะคือแค่รู้สึกว่า
ถ้าเราบอกว่าไม่มีแฟน อยู่ๆประกาศแต่งงานมา

ตื่นเต้นครับตื่นเต้น

คือเป็นครั้งแรกที่เราเจอกัน

วันนี้ขออนุญาตคุยกันทุกเรื่อง

ก่อนอื่นนะครับอันนี้เป็นเรื่องหลักที่พี่คิดว่าเราจะต้องคุยกัน
เพราะคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะฮะ
อันนี้เป็นโรคใหม่นะภาวะของการหมดไฟในการทำงาน

หรือว่าหมดไฟในการทำงานมันคืออะไรครับ?

มันคือความรู้สึกที่เราไม่อยากทำอะไรแล้วครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสนุกต่างๆ
อดิเรกต่างๆบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยเราแล้ว
การไปเจอผู้คนก็ไม่ได้ช่วยเรา

อะไรคือสัญญาณบ่งบอกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเผชิญหน้า

คือตอนที่ไปขึ้นเวทีราชมังครับ

ยิ่งใหญ่มากนะ ราชมัง เออแล้วงานเอองาน
ราชมังก็คือเป็นเวทีที่ใหญ่มากของประเทศไทยอันหนึง เลยครับผม ใช่
ตอนนั้นคือรู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย
ผมเดินขึ้นไปร้องใช่ไหมครับ
ไม่รู้สึกตื่นเต้น ไม่รู้สึกอะไรเลย

ตาม list แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน ไม่ตื่นเต้นด้วยไม่อะไรเลยรู้แค่รู้สึกแค่นั้นเลย
พอเราร้องเพลงจบมาปุ๊บมันเป็นเวทีที่ใครหลาย ๆ คนอะอยากมาร้องตรงเนี้ยครับผม
แต่ทำไมตอนเราเสร็จแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอะ

ไม่ตื่นเต้นไม่กลัวไม่ลนหรือว่าไม่ภูมิใจ
แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้มานานมากหรือยัง ค่ะ

เราเป็นแบบนี้บ่อยมากๆที่ผ่านมาแบบ
ก็มาทำงานเพราะว่าต้องมาทำงานเฉยๆ
รู้ว่ารู้ว่าตารางงานมันเป็นอย่างนี้ ทำให้เสร็จจบ
จนเรารู้สึกว่าที่ตรงนี้มันเป็นงานศิลปะ

มันต้องมี passion มันต้องมีความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆ ที่เกิด ขึ้น ค่ะ

กับพวกเนี้ย อยากแค่อยากอยู่เฉยๆเฉยๆ ไม่ได้อยากทำแล้ว อืม อืม ค่ะ
มันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบไม่ได้แหละ
ต้องปรึกษาใครสักคน
แล้วตอนนั้นไม่รู้จะปรึกษาใครจริงๆ ก็เลยแบบไปหาคุณหมออะไรเงี้ย
คุณหมอ อธิบายหรือให้เหตุผลอาการอาการที่คุณเผชิญหน้าว่าอะไรบ้าง
มันคือการที่เกิดจากการที่เรา พักผ่อนไม่พอ
การที่เราไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองได้ตกตะกอนอะไร
อะไรอย่างเงี้ยครับผม โอ้น่ากลัวนะ

คนดังหลายคนในวงการเนี่ยเป็นเหมือนกันนะ
แต่อาจจะไม่เปิดเผยนะพี่ก็ได้ยินมาเหมือนกัน
แล้วถ้ามันเผชิญหน้าอยู่นานๆน่ะมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราไม่คาดฝัน
ใช่ คือตอนนั้นแบบคือเขาก็บอกผมเลยว่า คุณหมอคือบอกผมเลยว่าครับ

แล้วก็จุดเทียน ทุกคนอาจจะจุดเทียน
แล้วเทียนค่อยๆค่อยๆไหล ค่อยๆไหลค่อยๆหลอมละลาย
แต่เราแบบเหมือนใช้แบบใช้ปืนไฟยิงเทียนอะ เหรอ?

หมอก็บอกว่าเนี่ยเราเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ได้นะ

แล้วก็คงไม่อยากทำแล้วก็เอาออกจากวงการไปแล้วไม่ทำแล้ว
เขาจะอยู่ได้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยก็ได้

ของผมมันเกิดจากการที่ผมเป็นคนที่
ชอบงานศิลปะมากชอบไอเดียต่าง
แต่ว่าเราดันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไม่สามารถออกไอเดียได้
อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โดนบังคับทุกอย่าง ค่ะ
ต้องเป็นไปอย่างที่เขาต้องการอะไรเงี้ย
มันกลายเป็นว่า เออ มันไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ

ระบบเก่ามันถูกเซตให้
แล้วก็สิทธิ์การตัดสินใจส่วนใหญ่อยู่ที่คนอื่น

สมมติคุณจะต้องหนึ่งวันแล้วของมิวสุประสิทธิ์ เขากำหนดอะไรให้บ้างครับ
พี่ผมรู้อีกทีหนึ่งตารางแน่นทั้งเดือนแล้วอะแล้วผมไม่ได้เลือกเลยว่าทำอะไรบ้าง
ผมไม่รู้เลยนะว่าเงินที่ได้แต่ละแต่ละงานเท่าไหร่

ผมทำงานโดยที่ผมไม่รู้ว่าผมได้เงินเท่าไหร่
ทำงานมาเหมือนเหมือนแบบไม่ได้กำไรอะ
จริง เหนื่อยมากเหนื่อยมากจนแบบ ทั้งๆที่เหนื่อยเดือนทุกเดือนเลยหนึ่งเดือน

ไปเลยสัมภาษณ์แต่ละที่มี ไปถ่ายแบบด้วยครับ
มีอีเวนต์ต่อแล้วมีสัมภาษณ์ต่ออะไรเงี้ยระหว่างอยู่ในรถ

เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ย ค่ะ ผ่านมันมาได้ยังไงฮะ ยังก็เอาจริงๆก็ยังผ่านไม่ได้ ปัจจุบันก็ยังเผชิญอยู่ครับแต่ว่ามันดีขึ้นด้วยการที่ปัจจุบันเราค่อยๆจัดการทีละเรื่องทีละเรื่อง ทีละเรื่องปัจจุบันเรื่องแฟนๆเนี่ย พยายาม ปรับตอนนี้ก็ยังเผชิญกับมันอยู่ใช่ไหมอืม
ตัวกันเรื่องนี้อยู่ เพราะว่า งานในอนาคตของเราก็พยายามปรับเปลี่ยนเพิ่มมากขึ้น ค่ะ อืม
ต่อกันเพิ่มมากขึ้น คอยพยายามบอกว่าปัจจุบันเราเป็นยังไง

คุณอารมณ์เสียได้แล้วก็อารมณ์เสียได้เหมือนกัน อืม

เอ้าอารมณ์เสียไม่ได้เฉยทั้งที่บางทีแบบ

บางทีการถ่ายวีดีโอ ตัดแค่ช่วงที่เราโมโหไปลง
แต่ก่อนหน้านั้นต้นเรื่องไม่มี ก็เคยโดนมาเหมือนกัน
หรือว่าคำพูดบางทีอะคลิปนี้ก็เหมือนกัน
คำพูดยาวทั้งคลิป มีการไต่ระดับต่าง
บางทีเขาอาจจะแคปมาแค่เนี้ย พูดว่านู่นว่านี่แล้วก็ไปลง
อันนี้ถามด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงนะครับ

เวลาเราเข้าวงการเวลาเรามีชื่อเสียง
มีความหลากหลายของแฟนของเราฮะ
ที่มาชื่นชมเราหลายประเทศเลยนะทั่วโลกเลยนะ

ดาราศิลป์คิดว่าคิดไปก่อนแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
เราตอนแรกคิดว่าเราต้องเจอกับคอมเมนต์เยอะมากๆแน่ๆเลย ครับ
แต่ปัจจุบันคือคอมเมนต์จากคนนอกเข้าใจ

เข้าใจว่าคนที่เป็นแฟนคลับเราจะรักเราส่งเสริมเราสนับสนุน

ซึ่งคนเหล่านี้มีถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะมาก ค่ะ
แต่แฟนคลับที่ยังไม่เข้าใจอันนี้ก็ยังมีเหมือนกัน
อยากให้เราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นในชีวิตจริง
แต่เรามาเพื่อเป็นนักแสดงเรามาแสดง
เรามาเป็นศิลปินมาทำเพลงมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้
แบบ มาสร้างผลงานเพื่อทุกคน
ไม่ใช่มาเอาเหมือนแบบเหมือนปัจจุบันแบบทุกคนคิดว่าเรามาขายชีวิตของเราอะไร อืม
ไม่มีใครขายวิญญาณให้กับใครได้ทั้งนั้นแหละ ใช่

เวลาเราเผชิญหน้ากับอาการเหล่านี้
ภาวะ เบิร์นเอาท์ เนี่ยฮะ มันจะหนักไปสู่

ก็ด้วยความที่ตัวเราก็มีความไฟอยู่ในตัวแหละมีความ
มีความอาจจะไม่จะไม่ยอมอะไรพวกนี้

ก็ด้วยเอาด้วยความพอเป็นนักแสดงปุ๊บอะ ค่ะ
เราต้องคอยมอนิเตอร์ร่างกายตัวเอง
ว่าจะเกิดภาวะอะไรยังไงบ้าง

พยายามแบบลองอยู่ในชีวิตจริง
อยู่กับผู้คนจริงๆได้พูดคุยจริงๆ
ไม่ใช่แบบนั่งกินข้าวถ่ายมือถือ

พอปัจจุบันเริ่มกลับมาตรงหน้ามากขึ้น

แต่ว่าสุขภาพจิตดีขึ้นเยอะมาก อืม
พอจิตดีปุ๊บร่างกายก็ดีตามเหมือนกัน ค่ะ
ซีรีส์วายนี่คุณโด่งดังมาจากซีรีส์วายมากนะ คุณเกิดจากซีรีส์วายจำได้ไหมครับใช่ครับ

เป็นแบบประทัดปั้งแรกของของวงการนะฮะ

ผู้ใหญ่เขาจะแบบ เอ้ยมันสุ่มเสี่ยงนะ ถ้าไปแล้วภาพลักษณ์จะไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่านะ เนาะ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็รอต่อไปมันก็ไม่รู้จะรออะไรแล้วอะ
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นที่ได้เรื่องธารไทนะครับ นิยายดีมากๆ
กลุ่มฐานแฟนคลับนิยายมีอยู่แล้ว
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบเป็น chance ที่ดีนะที่เราจะได้เล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นก็แบบตัดสินใจเล่นด้วยตัวเองเลย

ก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะจะเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
เป็นไงบ้างพอตัดสินใจมาแล้วพอรับแล้ว
หลังจากนั้นผู้ชายผู้ชายนะเป็นความรักระหว่างผู้ชายผู้ชายนะ
ใช่ตอนนั้นคือทีมงานน่ารักมากๆผู้จัดน่ารักมากๆครับ ครับ
ก็สนุกมากๆที่ได้ถ่ายเรื่องนั้นอะไรเงี้ย

และเรื่องนี้ก็เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยนะ

แล้วก็ที่เปลี่ยนสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ
ที่พอในเรื่องเคมีมันดีมากๆแล้ว
อยากให้แบบ แต่งงานกันจังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยเหรอเหรอ
ซึ่งอยากจะบอกว่าคุณ expect อย่างนั้นได้

มันกลายเป็นความกดดันอีกแล้ว เป็นความกดดัน

มันเกิดพฤติกรรมการแบบการจิ้นการ skinship อะไรแบบนี้ขึ้นมา

คิดถึงช่วงที่ทำงานด้วยกันแล้วกัน ครับผม ก็แต่ด้วยด้วยด้วยความที่เรามี way ในการทำงานที่แตกต่างกัน แล้วก็ไม่รู้ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ว่าจะกลับมาโคจรได้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผมก็ก็เชียร์น้องเอาจริงนะก็คอยเชียร์น้องอยู่ ครับ
แต่อาจจะแบบไม่ได้คุยอะไรกันมากมายอะไรครับ แล้วเขา

เป็นห่วง เป็นห่วงโลก ปัจจุบันนี้นะถามด้วยความรักไม่ได้โกรธ
กันใช่ไหมหลายคนก็แบบเออเมาส์กันเด็กว่า มิ้ วกับกั๊บแตก ก็โปรดโอ โอ้ตัวเอาจ

ด้วยระบบการทำงานต่างๆที่มันเกิดขึ้น

ทำให้ ไม่รู้จะทำงานด้วยกันยังไงต่ออะไร ครับอนาคตก็ไม่แน่นะอะอาจจะมีมีทางมาร่วมกันอีกนะ ร่วมได้ไหมร่วมงานกันได้ไหม อนาคต ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ต้องรอดู เนี่ยเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับก็ expect
มากขึ้นไม่อยากพูดแล้ว ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถาม อ่า
อาจจะมีทางมาร่วมกันอีกนะ
ก็ผมก็รู้สึกว่าจากสถิติแล้วกัน
ก็จะมีมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาแบบคลิกกันเยอะกว่า อะใช่
ของซีรีส์วายพูดจริงๆนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอก อืม

แล้วเคมีที่มันเกิดขึ้นคือความแบบความสนุกที่เราได้ทำงานด้วยกัน เนาะ

ถามคำถามในเชิงสังคมนะฮะในฐานะที่เราเล่นซีรีส์วายนะฮะ
มันมีกฎหมายที่เราเรียกว่าสมรสเท่าเทียม
ก็คือผู้ชายผู้หญิง ชายชายหญิงหญิงเนี่ยฮะอยากให้มันเกิดขึ้นมา ครับ

มันง่ายมากๆเลยอะก็เลยรู้สึกว่า สงสัยมาตลอดว่าทำไมถึงไม่เกิดขึ้น ค่ะ
แค่นี้เลยแค่แค่แค่สงสัยเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้มีใครเสียหายอะไรเลยนะ อืมอืม
คุณมองความรักระหว่างเพศเดียวกันเป็นสิ่งสวยงามไหม?
ก็คือความรักรูปแบบหนึ่งอะสวยงาม หมดแล้ว ต้องบอกว่าความรักมีทั้งด้านดีไม่ดีทุกคนอยู่แล้วครับอืม
ถ้าเราพร้อมที่จะรักเราพร้อมที่จะต้องเจ็บอยู่แล้ว
อย่างน้อยที่ต้องเจ็บกับทุกคนเรื่องความรักก็คือเรื่องการจากลา
มันก็คือมันเป็น common ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม

เห็นเขาบอกว่าหมอดูทักคุณว่าจะแต่งงานตอนอายุสามสิบห้าเหรอ?
ใช่ครับหมอดูบอกว่าเนี่ยถ้าแต่งงานปีนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี

ถ้าเชื่อหมอดูอีกสัก สามสี่ ปีคุณจะแต่งงานแล้วนะ

การเปิดเผยแฟนของคุณนี่เป็นการเปิดเผยที่ทุกคนช็อกมากนะ

ส่วนตัวเนี่ยเวลาการเปิดเผยว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนเนี่ยมันอิงจากปัจจัยเหล่านี้ไหม

ความรู้สึกผมอะคือ แค่รู้สึกว่า ถ้าเราบอกว่าไม่มีแฟน

คนก็งงไปแล้วที่ผ่านมาคืออะไร อ่า
ผมก็รู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับก็ไม่อยากโกหกแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรื่อง burnout แค่โกหกว่าต้อง happy กับเขาอะก็รู้สึก
ก็รู้สึกผิดแล้วอะที่เราแบบโกหกว่าเราไม่เราไม่เป็นอะไรเลยอะเออ
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าไม่อยากไปโกหกแล้ว
ถ้ารู้สึกว่าอยากให้พูดเรื่องส่วนตัวมาเราก็จะพูดเท่าที่เราสามารถพูดได้
ค่ะ คุณไปจีบเขายังไงเจอกันที่ไหน ก็เลยบอกว่าก็มีแฟน จีบไหม จีบจีบกันเองจีบด้วยกันแล้วกัน ใช่เหมือนประมาณว่า คนนี้เป็นเป็นเป็นคนที่รู้สึกว่า เขาจะชอบเราอยู่แล้ว และเขาก็รู้สึกเหมือนว่าเราชอบเขาอยู่แล้วเหมือนกันเลย เคมีมันเข้ากันเคมี มันได้ เขาจีบเราเราจีบเขาเหรอ เดาลำบากนะ อ่า เคมีมันเข้ากัน เหรอเจอกันที่ไหนฮะคนในวงการไหม อยู่นอกวงการแล้วกันครับ อ่า เดาว่าจะผมยาวขาว
น่ารัก อ๋อเหรออักษรย่อชื่ออันเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก

ชื่อเป็นผลไม้เป็นสัตว์ป่าหรือว่าเป็นอะไร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยวแฟนคลับไปรู้ เหรอ ก็ไก่ถึง

ได้เหรอ เหรอเหรอครับ สืบได้เลย เป็นนักสืบโซเชียลนะ

ในตัวเธอเหรอครับ ค่ะ
จริงนะเนี่ย หน้าแดง ทำไมคุณหน้าแดง
ชอบอะไร ชอบอะไรในความเป็นเธอ ชอบอะไรในในความเป็นเธอเหรอครับ
ชอบ ชอบเยอะนะ

จะสามารถอยู่กับเราได้แบบอีกนานๆเลย
ค่ะ ชอบอะไรในรูปร่างหน้าตาเขาบ้าง?

ถ้าพี่ชอบแฟนพี่สมมติถ้าพี่มีแฟนนะซึ่งตอนนี้โสดมาก

ถ้าเอาปากกามาวงคุณชอบทุกตรงทุกหน้าเลยเหรอ?
อายุพอๆกัน ใช่ไหม แฟนคลับหมั่นไส้แล้ววะเนี่ย

อะนิ้วพี่มีพี่ไม่บอกใคร

น้อยกว่าน้อยกว่า ตอบได้แค่นี้ตอบได้แค่นี้ตอบ ได้แค่นี้พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว น้อยน้อย น้อยน้อยกว่า สามครับ นี่ไหม เหรอน้อยกว่าสาม อ๋อเห รอ
บอกรักครั้งล่าสุดกับเขาว่าอะไรอะ

ต้องบอกว่ายังไงดีสวีท ก็เป็นคนที่แบบคลั่งรักแฟนแล้วกันครับ
คิดเรื่องการแต่งงานไหมหรือว่าเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่กลัวการแต่งงาน

ผมก็อยากมีลูกแต่เขามันยังไม่อยากมีลูก

แต่ว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน ค่ะ
นี่คือความฝันของหลายคนนะคู่หนุ่มสาวหลายคน
อยากไปใช้เขาเรียกว่าอยาก พาเราทั้งสองคนเนี่ย
ไปเห็นโลกนี้ด้วยกันก่อนที่เราจะต้องจากไปอะไรอย่างเงี้ย
มิวสุภสิทธิ์เชื่อเรื่องหมอดูมาก

ครับมีหมอประจำไหม มีหมอประจำ

ส่วนใหญ่เวลาเราไปดูหมอเราดูเรื่องอะไรมาฮะ?
สำหรับพี่นะพี่ชอบสัมภาษณ์หมอดู
หลายคนถามว่าเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ชอบ
ก็จะชอบถามเขาว่าแบบอ่าต้องไปไหว้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพื่อเสริมดวงเราอะไร
สายมูอีกแล้วเหรอ ใช่ก็ก็เท่า
ก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ทุกอย่างไง

ส่วนใหญ่คุณไปมูอะไรบ้างแบบแปลกๆหน่อย เล่าให้ฟังหน่อย ก็ไม่ ไม่
ก็ไม่แปลกนะปัจจุบันก็นี่เลยครับไหว้พระที่บ้าน
ที่บ้านก็พระ เยอะมากๆอยู่แล้วโอ้ ของขลังกันเต็มไปหมด

ล่าสุดมามาเพิ่งสร้างเหมือนแบบ หลังบ้าน

ชั้นสามก็เป็นห้องพระใหม่เนี่ยเพิ่งเพิ่งย้ายพระ

เห็นบอกว่าปีนี้เป็นปีของพระแม่ลักษมี

มีเทวาลัยพระแม่ลักษมีเลยอยู่ที่สวนเลย

ส่วนใหญ่ขอเรื่องอะไรอะมีสุประสิทธิ์เวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย
ผมอะด้วยความที่ส่วนตัว เป็นคนที่ไหว้แล้วไม่เคยได้เลย อืม

ก็จะรู้ว่าแต่ละองค์ช่วยเรื่องอะไร

ตอนมีแฟนคนนี้ขอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม?

ไหม สำหรับมิว ศุภศิษฏ์ อยาก จะทำอะไรยังไม่ได้ทำหรอกครับ
ก็อยากมีผลงานที่ฮอลลีวูดครับผม อ๋อเหร
แล้วก็อยากเป็นผู้กำกับอยากลองกำกับเอง
อยากจะเล่นหนังฮอลลีวูดอยากจะเล่นหนังรูปแบบไหน

แล้วก็อยากทำทำให้เต็มที่มากๆ ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบครับ
ที่เราจะไปต่อยอดอะไรยังไงได้

ผมก็โอกาสเล่นในไทยก็ยังมี ไม่ไม่หลากหลายมาก

ถ้าได้ลองเล่นแนวอื่นบ้างก็จะตื่นเต้นดีใจ ตอนนี้
ตอนนี้จะได้เล่นละครกับใหม่ดาวิกาของพี่ใช่ไหม

ช่องวันครับ ช่องวันเดี๋ยวจะ on air มีนานี้แหละครับ
เนื้อเรื่องมันจะประมาณว่า ใหม่เนี่ยครับผม ทำธุรกิจรูปแบบหนึ่ง อืมอืม
ที่ส่งผลทำให้เกิดเรื่องราวบางอย่างเกิด ขึ้นภายภายในเดือนอืม
มีคนเข้ามาโกง ต้องแบบใช้เรื่องธุรกิจต่อสู้กับอะไรเงี้ย
ก็จะมีความรู้ด้านธุรกิจด้วย ในภายในเรื่องนี้ครับ
แล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่า เล่ห์เหลี่ยมที่ต้องเชื่อเฉือนกัน
เพื่อนคุณนี่เขาไม่ชอบผมหรือว่าเขาชอบคุณนะ
คืนแรกในวันแต่งงานเขาออกไปนอนที่ไหนมาก็ไม่รู้

อะไรที่ทำให้คุณสบายใจ ผมจะทำครับ

มันอยู่ที่ว่าเขาอะชอบใคร

คนอย่างฉันจะไม่มีวันเป็นคนโง่

สุดท้ายแล้วมีโอกาสอันดีนะอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ชื่นชอบพิวสุประสิทธิ์
ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีที่อยู่ในวงการนี้มานะครับ

ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตาม

แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ต้องห่วงเลย และต่อไปนี้ก็ ครับ อืม
หลังจากที่ได้ดูเทปเนี้ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนคงจะมีมุมมองกับผมที่อาจจะ
เปลี่ยนไปบ้าง หรือบางคนก็อาจจะรู้รู้รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนอย่างนี้อืม
ก็อยากจะบอกว่าต่อไปนี้ก็ฝากตัวด้วยนะครับผม ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป